สถานการณ์นี้มีคนถามหานายกตู่อยู่ไหน
ก็รายงานไปแล้วบอกติดโควิดเอาคนละตู่กันฮะ คนละตู่
ถามนายกอบจของสมุทรประการ
ใหม่หมาดตู่นันทิดาแก้วบัวสายนายกตู่อยู่ไหนฮะ
หายังไงก็ยังหาไม่เจอในพื้นที่เกิดเหตุครับ
แล้วใครเจอเจอท่านพิธา

พิธาลิ้มเจริญรัฐหัวหน้าพักเก้าไกล

ลงไปให้กำลังใจที่ศูนย์อพยพอบตบังพลีใหญ่ฮะ

การบริหารจัดการของอบตราชาเทวะ

แต่นี่อีกเรื่องหนึ่งเขาบริหารจัดการดีมากฮะ
มีระบบที่ดำเนินการได้ดีในการแก้ไขปัญหา

ท่านพิธาลงพื้นที่ก็ชื่นชมเรื่องนี้เหมือนกัน
แต่ท่านพิทาบอกอย่าหาว่าเปรียบเทียบกันเลยนะ

เป็นนายกรัฐมนตรีสิ่งแรกยังไม่ต้องทำอย่างอื่นเลย
ผมจะตั้งศูนย์บัญชาการเอาตั้งทำไมอะ
เขาติดโควิดอยู่ตั้งศูนย์บัญชาการแม้จะติดโควิดรู้แหละ
คนนั้นเขาจะติดโควิดแต่สามารถอำนวยการทำงานได้
วันนี้การทำงานผ่านโลกออนไลน์ไม่จำเป็นต้องมาเอง
แต่วันนี้ไหนอะไรนะ ศูนย์อะไรนะ ในระยะยาว
บัญชาการอยู่ไหน
ยังหาไม่เจอ เหมือนกัน คุณพิธาก็ บอกไว้เรื่อง นี้นะฮะ อะอย่างนักดับเพลิงที่จะต้องมาใช้
แต่ก็ส่งกำลังใจให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว

อีกท่านหนึ่งคือรัฐมนตรีช่วยเกษตรและสากร
ร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่า โอ้ยแล้วท่านลงพื้นที่ถี่มาก นี่ก็มาเหมือนกัน
ถี่แปลว่าอะไรไม่ได้มาแล้วกลับ
มาแล้วกลับแล้วมาใหม่ฮะสี่ทุ่มท่านก็มา

อยากจะมาดูการทำงานและให้กำลังใจเจ้าหน้าที่
แต่สิ่งที่ท่านธรรมนัฐพรมเผ่าเนี่ยมาแล้วอยากจะให้เจอกัน
คือทางจังหวัดทางปพทางดับเพลิง
และเจ้าของโรงงานเอาพิมพ์เขียว
พิมพ์เขียวโรงงานเอามากางดู
จะได้รู้ไงว่า ไอสารอะไรนะสไตลีนโมโนเออร์
ถังมันอยู่ตรงไหนการทำงานอยู่ตรงไหน

ของทางไทยรัฐสดเห็นไหม

นี่คือท่านธรรมนัฐพรมเผาร้อยเอก

ว่าการกระทรวงเกษตรและสหกร

อย่าเพิ่งละสายตาหันมามองที่จอทีวี
ดราม่าครั้งนี้ร้อนยิ่งกว่าไฟ

นายกตู่ไม่ใช่ลุงตู่นายกประยุทธ์จันโอชานะ
แต่เป็นตู่นันทิดาแก้วบัวสาย
เพราะท่านเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด

แต่ไฟไหม้ยาวนาน ยี่สิบหก ชั่วโมง

หลายคนบอกเออเหรอเพิ่งรู้ว่าจังหวัดนี้มีนายกอบจด้วย

พื้นที่ตัวเองแท้หาท่านไม่เจอ

สมัครเล่นน่ะเอาไม่อยู่หรอกไอ้แปลว่าอะไรไม่ได้ตอบเหมือนกันนะครับขอมือเธอหน่อย อะ เพลงเหรอใช่ขอมือเธอหน่อยช่วยเอื้อมมือของท่านเนี่ยมามาช่วย มากระชับให้ชื่นใจ

หาเสียงฮะ และท่านก็ได้รับการเลือกตั้งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
คือบางคนเนี่ยนายกตู่อบจใช่ไหมสมุทรประการ
แล้วอยู่ดีก็เนี่ยดราม่าลุงตู่ซวยเลย
ลุงตู่อยู่บ้านติดโควิดอยู่หรือเปล่าไม่รู้อะ
ท่านยังไม่ติดโควิดเลยนะ ด่านายกตู่อบจสมุทรปราการ
ด่าพาดไปถึงลุงตู่ ทำไมถึงพลาด อะ นั่น จ้ะ
คนชื่อตู่นี่แม่งยังไงวะเนี่ย

ดูสิขออภัยลุงตู่แสดงความเห็นไม่ได้เกี่ยวกับผมเลย
โลกโซเชียลมีเดียเนี่ย มันร้อนแรงเห็นไหมเนี่ย ดอกไม้

คนรู้ก็รู้หมายถึงว่าคนในพื้นที่ที่รู้ก็รู้ว่าเป็นยังไง

เผยภารกิจของนายกตู่นันทิดาแก้วบัวสาย
ตอนนั้นเอารถวิวแชร์ไปมอบให้กับโรงพยาบาลสมุทรปราการ

อ้าวไม่แล้วแล้วท่านไม่ไปเหรอ
ก็มีภารกิจอื่นไงเอาวิวแชร์ไปให้แล้วก็ไม่ได้อยู่ตรงนั้นเลย

แต่ตัวท่านไม่ได้ไปเองก็ไม่เป็นไรไง
เอาดูอีกเพจนึงเพจฟ้าใหม่นิวส์
ฟ้าใหม่นิวส์บอกว่าพี่เอ๋ อดีตสามีท่าน
พี่เอ๋พี่ตู่เนี่ยมอบหมายให้รองนายกอบจสมุทรประการ

มอบหมายท่านนี้ไปยังพิกัดต่างแล้ว
ก็คือไม่ว่าจะเป็นอบตบังพลี
ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนคลองบางกระบือ
วัดบางฉลงโรงเรียนบางพลีใหญ่
ไปทำไมเอารถสุขา
อำนวยความสะดวกกับชาวบ้านที่เขาอบพยพมา

เพราะฉะนั้นก็ต้องให้ความเป็นธรรมว่าตัวท่านเนี่ยอาจจะไม่ได้มา

สั่งอำนวยการไปก็แก้ไขสถานการณ์นี้ได้

นายกลุงตู่ก็เหมือนโดนพาดไปด้วยกับ
การที่จะไม่ได้ลงพื้นที่
ของพี่ตู่นันทิดาแก้วบัวสายครับ
นี่นายกลุงตู่นี่อยู่ที่บ้านกักตัวนะ

เขาบอกว่าเนี่ยพอสถานการณ์สงบ
เดี๋ยวคอยดูสิก็จะมีคนมา